เราพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยกับเรื่องของฟุตบอลไทย

เรื่องราวนี้นะครับก็เป็นการพูดคุยกันของฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ
ที่ก็เรียกสโมสรทั้งหมดมาเข้าร่วมการประชุมนะครับรับฟังระเบียบข้อบังคับ
เบื้องต้นก็มีทีมสมัครเข้ามาทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ทีมนะครับแล้ววันที่ สิบสอง มีนาคมนี้จะมีการประกาศชื่อทีมที่ผ่านคุณสมบัติ
และก็ได้สิทธิ์ในการลงแข่งขันพร้อมกับมีการจับสลากโปรแกรมในวันนั้นด้วยครับ
การแข่งขันในรอบภูมิภาคก็เตรียมจะแบ่งโซนจากเดิมนะครับเป็นแปดโซนทั้งหมดนะครับ
ก็จะมีการเปิดฤดูการวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ เดิมทีมี หก ตอนนี้เพิ่มเป็น แปด โซนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ
โดยจำนวนทั้งหมดก็ สิบหก ทีมครับ แข่งขันในระบบแบบเย่าเยือนนะครับในรอบ สิบหก ทีมและรอบ แปด ทีม ส่วน
โดยทีมแชมป์นั้นจะได้ครองถ้วยพระราชทานประเภทคอ
ขณะที่อันดับสุดท้ายในแต่ละโซนนะครับจะต้องหล่นไปเล่นในการแข่งขัน
โดยนำทีมจากถ้วยพระราชทานประเภทขอคอและงอเดิมมาแข่งขันกันครับ
กฎระเบียบอื่นในปีนี้นะครับก็บังคับให้ทุกทีมนั้นลงทะเบียนนักเตะไทยได้ สามสิบห้า คน

ซึ่งทีมใดไม่ประสงค์ส่งนักเตะต่างชาติจะลงทะเบียนนักฟุตบอลได้สูงสุดเพียงแค่ สามสิบห้า คนเท่านั้น
นอกจากนี้นะครับแต่ละทีมจะต้องลงทะเบียนนักเตะไทยที่อายุไม่เกิน สิบเก้า ปีจำนวน สาม คนด้วยครับ
จากว่าเขานั้นรับหน้าที่เลขาธิการสมาคมไม่มีเวลาในการจัดสรรดูแลการแข่งขันได้อย่างเต็มตัวครับ
ส่วนการแถลงข่าวศึกฟุตบอลยามาฮาลีกวันหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับ
ได้รับเกียรติจากพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอล
เดินทางไปร่วมในพิธีพร้อมกับนายอนุริสเกิดสินชัยประธานจัดการแข่งขันดิวิชั่นหนึ่งครับ
ปีนี้แข่งขันกัน สิบเจ็ด ทีมนะครับโดยจะนำทีม อันดับ หนึ่งถึงสาม เลื่อนชั้นไปเล่นไทยลีก
ส่วนทีมตกชั้นจะลดเหลือสองทีมเฉพาะฤดูการนี้เท่านั้น
จะได้เงินรางวัลนะครับจากเดิมสามล้านเป็นห้าล้านบาท
ซึ่งในปีนี้จะมีการถ่ายเท่าสดครบทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แมชครับ
ส่วนกรณีของสโมสรเพื่อนตำรวจที่ไม่ผ่านกลับลายเซ็นซิ่งในปีนี้
ก็เชื่อว่าไม่น่านะครับจะมีผลกระทบต่อระบบการแข่งขันมากนักครับ